ใครที่เป็นพ่อแม่เนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ฟังข่าวแบบนี้แล้วเหมือนตายทั้งเป็นนะคะ

พี่เลี้ยงใจร้ายทำร้ายร่างกายน้อง

พฤติกรรมสาดิตมากทุบตีไม่พอ

กัดน้องฟกเขียวช้ำไปทั้งตัวเลยนะคะ
อาการตอนนี้ล่าสุดของน้องคือน้องอาการโคม่า
น้องนอนกลายเป็นเจ้าชายนิชา
ไม่รู้ตัวแล้วนะคะก้านสมองของน้องตาย
ตอนนี้สิ่งที่ทำให้น้องมีลมหายใจต่อได้ก็คือ

มีเครื่องช่วยหายใจช่วยต่อลมหายใจของน้องของน้อง
เพื่อรอให้คุณพ่อของน้องมาดูน้อง
คุณพ่อกำลังมาจากจังหวัดสงขลานะคะ

เพียรคำพรบุญพัฒน์อายุสามสิบสามปี
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักพระสมุทรเจดี

ช่วงเช้าของวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ย
ได้นำน้องดิวลูกชายวัยสองขวบห้าเดือน
ไปจ้างนางมายุรีทวงเกรดอายุสามสิบสี่ปีเลี้ยงดู

ตกลงค่าจ้างอยู่ที่เดือนละ หกพันห้าร้อย บาท
กระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ทางโรงพยาบาลที่ชื่อว่าโรงพยาบาลสมุทรเจดีสวาทยานนท์

คุณแม่ค่ะน้องดิวป่วยนะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตกใจค่ะเอ๊ะเพิ่งจ้างพี่เลี้ยงคนนี้เลี้ยงได้สิบสองวันน่ะ
ทำไมถึงน้องเป็นแบบนี้นะคะรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาล
คุณแม่ค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เห็นสภาพน้องแล้วใจสลายเลยนะคะ
เพราะว่าร่างกายของน้องดิวมีบัตรแผลตกสะเก็ด
มีรอยเขียวช้ำบริเวณหน้าอกด้านหลังศีรษะบวม
น้องไม่รู้สึกตัวค่ะคุณแม่เห็นเนี่ยเอาละ
ไม่ได้นึกถึงอย่างอื่นเลยพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายแน่นอนนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเอาอาการน้องดิวก่อน
น้องดิววัยสองขวบห้าเดือนตอนนี้เนี่ย
น้องมีอาการคือกั้นสมองตายนอนไม่รู้สึกตัวนะคะ
น้องไม่สามารถหายใจได้ด้วยตนเอง
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
หมอก็บอกกับคุณแม่นะคะขออนุญาตจริง
หมอบอกกับคุณแม่บอกว่าทำใจได้เลยนะ
สิ่งที่จะทำให้น้องดิวฟื้นคืนมาได้ต้องมีปฏิหารเท่านั้นนะคะ
วันนี้คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีค่ะ
ไปพบกับนางสาวเพียงคำพรบุญพัฒน์แม่ของน้องดิวที่โรงพยาบาล
คุณแม่บอกว่าตอนนี้เธอยังทำใจไม่ได้นะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าพี่เลี้ยงที่เธอไว้ใจเนี่ย
จะมาทำร้ายร่างกายของลูกเธอได้ขนาดนี้
คุณแม่บอกเลยนะคะว่าจะไม่ยอมแน่นอนจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ คือเรามีการเทสงานกันก่อนแล้วแล้วก็คือเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วอะไรประมาณนี้
ก็เลยเอาเขาว่าเป็นพี่เลี้ยงอีกอย่างขึ้น
คือลูกเราอะจะเป็นเด็กที่ว่าสไตล์มากแต่เขาคือไม่ชอบใครไม่ชอบใครเขาก็คือแบบจะ
ต่อต้านทันทีแต่ถ้าว่าเขาชอบใครรักใครก็จะเข้าไปกอดไปหอม
ซึ่งลูกเราทำแบบนั้นเราก็คิดว่าเขาโอเคกับลูกเขา
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีค่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าล่าสุดตำรวจโรงพักพระสมุทร
เจดีสามารถจับตัวพี่เลี้ยงใจร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยยังคงให้
ภาคเศษยอมรับเพียงว่าเป็นคนลงมือทำร้ายน้องดิวจริง
เนื่องจากว่าน้องดิวไม่เชื่อฟังแล้วก็อุจจาระรถที่นอน
เธอก็เลยลงโทษด้วยการ กัดตามร่างกายหยิกใบหู
และบางครั้งก็ใช้มือทุบที่แผ่นหลังของน้องด้วย
ส่วนนี้ค่ะพี่เลี้ยงใจยักษ์รายนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งทั้งหมดที่ทำลงไปเพียงเพราะต้องการให้เด็กหลาบจำ
แต่นี่คุณเกือบฆ่าชีวิตเขาไปแล้วนะส่วนอาการที่น้องบาดเจ็บสาหัส
สมองตายนอนไม่ได้สติเนี่ยพี่เลี้ยงรายนี้บอกว่า
เป็นผลมาจากที่น้องเนี่ยตกบันไดลงมาเองตกบันไดจ้า
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำร้ายร่างกายตำรวจตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของพี่เลี้ยงนะคะเบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏแต่ถ้าเกิดว่าขออนุญาตนะ
ไม่ได้แช่งน้องนะแต่ถ้าเกิดว่าภายหลังเนี่ย
น้องเสียชีวิตก็จะแจ้งกลับข้อกล่าวหาเพิ่มเติมทันทีนะคะ